ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สามนะครับก็รับไปเลยนะครับเก็บใส่กระเป๋า
ศิลปินโดยคุณรัชนกศรีโรพันธ์นะครับ
ก็เป็นเพลงดังในอัลบั้มแรกเลยนะครับของคุณรัชนกศรีโรพันธ์
แล้วก็เป็นนักร้องใต้มาจากใต้นะครับ
ดนตรีโดยคุณธีรพงศ์ศักดิ์แก้ว
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่กันแล้วนะครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาทกันแล้ว
เริ่มเริ่มมากขึ้นเรื่อยแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับผู้ใช้สิทธิ์เสียบทางด้านล่างทั้งหกท่าน
ถ้าคิดว่าร้องได้นะครับกดปุ่มไฟได้เลย
เอาละค่ะผู้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ
ที่ใช้สิทธิ์กดไฟไว้รอเสียบนะคะ
มีคุณรันมากดหนึ่งท่านค่ะ

นี่ งูสามเหลี่ยมรอ งูสามเหลี่ยมรอ ลองโดดไหมลองโดดไหม

แมงกระพุน อันนี้ไม่ได้แมงกระพุนธรรมดานะ

เอาละครับแนนมั่นใจเหลือเกินอย่างนี้
ตอบมาเลยนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า สองหมื่น บาท
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
หยุดรับหนึ่งหมื่นบาท

เล่นอะเล่น เล่น

ยังอยู่ทั้งหกแผ่นป้ายนะครับเลือกได้

จะเลือกทีละป้ายจะใช้สองป้ายหรือสามป้ายไปเลยนะครับ

หรือว่าสามารถร้องผิดได้หนึ่งคำค่ะคุณแนนค่ะ

ตัวช่วยของแนนก็คือ

ใช้ครับ
เหลืออีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
แผ่นที่หนึ่ง สอง สาม ห้าแล้วก็หก

อีซูซูดีแม็ก

ดเพลงมานะเปลี่ยนเพลงได้เป็นเพลงที่สองไม่รู้จักเลยแล้วก็ว้าว หนักไปกว่าเดิม อีกก็ยังมีตัวช่วย อีก ก็ยัง เหลืออีกแผ่นหนึ่งนะครับเออ ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง

เปลี่ยนเพลงนะครับเลือกตัวช่วยตัวที่สองของแนนคือเปลี่ยนเพลงได้เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับ
ที่เพลงที่สี่กันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบทางด้านล่าง
คิดว่าร้องเพลงนี้ได้กดปุ่มไฟเลยนะครับพร้อมไหมครับ

นี่มันช่างหวาน จินตลีลาจริงๆหลบไป หวานซึ้งซะเหลือเกิน
หลังนะฮะไปท่องเนื้อแน่เลย น้อยคนที่จะไม่รู้ว่าเพลงนี้เพลงอะไร ครับเป็นไงครับ ยิ้มเลยอะ เคยร้องไหมเคยร้องไหม เคยร้องด้วยอ่าขนาด เคยร้องค่ะ
ไม่เคยร้องได้ยินอย่างเดียวยังร้องได้แล้วเพลงนี้เคยร้องด้วย ไม่มีใครกดปุ่มเลยล่ะครับ

เข้ามาเกี่ยวแล้วเราไม่ถูกกับพระไง คุณแนน เอาละครับเปลี่ยนเพลงก็แล้ว

หรือจะหยุดครับ เล่นค่ะเล่น เล่นครับ เล่นนะครับเลือกที่จะเล่นนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ

แล้วไปสู่เพลงที่ห้าครึ่งทางกันเลย

เตรียมตัวเล่นเกมกับเราได้เลย

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

โชคดีคุณแนน
ค่ะ ช่วย

เมตตาลูกหน่อยได้
ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด
หัวใจเหมือนไฟร้อนรน หลายคนที่พบ พอ
เขาได้ซบต้องหนี หลบล่องหน
คว้างทิ้งดังเศษหินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่น
หาคนรักแท้ไม่มี
เข้าวัด ทุกวัน ใส่บาตรทำทาน
บนบานขอให้โชคดี
แต่พี่ยังตามหลอนหลอกสิ้นดี
วันหยุดพักไม่มี
บวชชีดีไหม

ร้องได้
ว่าผิด
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณแนนร้อง

ร้องผิดแม่ผิดจริงด้วยนะครับอย่างที่ระแวงกันเอาไว้นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผิด ตรงที่เราคิดหรือเปล่า
กี่จุดคุณป่ากี่จุด นะฮะมาดูกันเลยนะครับ
ยังตามหลอนหลอกสิ้นดี
แต่ผียังตามหลอนหลอกย่ำยีนะครับ
อย่างนี้เนอะแต่ผียังตามหลอนหลอกย่ำยี
คุณแนนร้องแต่ผียังตามล้อหลอกสิ้นดี
หัวใจถวายวัดนะครับเพลงนี้ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
เป็นเพลงช้าที่สร้างชื่อเสียงอย่างยิ่งให้กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
งานเพลงของคุณสยามดาวไพรนะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่นักร้องนำมาประกวดกันมากที่สุด
แม่น่าเสียดายจริงนะครับที่ร้องผิด
แต่ แต่ว่า
คุณป่าคะเดี๋ยวนะคะประธานโทษความดันขึ้นเหรอคะ

ไม่มีใครกดปุ่มไฟใช้สิทธิ์รอเสียบ
นั่นแสดงว่าเพลงนี้ยากเกินไปนะครับ
ทางรายการจะเปลี่ยนเพลงให้ครับ

เนื่องจากว่าเวลาของเราหมดแล้ว
ครับก็เป็นโชคดีของแดนจริงเพลงที่จะเปลี่ยนให้เป็นเพลงอะไรยังไม่รู้

นะครับไว้รอสัปดาห์หน้ามาดูกันมาลุ้นกันต่อ
ว่าวันนี้เห็นคุณแนนยิ้มจนเหงือกแห้งค่ะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่แสนชุ่มชื้นมาให้คุณแนนด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับท่านที่ตอบ ปัญหาของเรามาไทยรัฐแอปพลิเคชันถูกต้องด้วยนะครับ
สมคะแนนไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านล่างทั้งหกท่านนะครับผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบของเราก็ยังอยู่กับรายการของเราต่อไป
และที่แน่สปอนเซอร์ที่แสนจะน่ารักของเราอยู่กับเรามาตลอดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเรามีข่าวดีนะครับต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเดือนมกราคมนะครับ
รายการร้องได้ให้ล้านของเรานะครับจากเดิมที่มีวันเสาร์ห้าโมงเย็น
เราจะเพิ่มเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเลยครับ ในเวลาห้าโมงเย็นเหมือนกันนะครับปรับเปลี่ยนกติกาต่างๆ
เพื่อให้ง่าย เพื่อให้ผู้แข่งขันที่เข้ามาแข่งขันคว้าเงินล้านกันได้ง่ายๆนะคะอยากแจกจ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะใครที่อยากสมัครนะคะร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ
สามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจนะคะพิมพ์ภาษาไทยง่ายเลยค่ะ

พบกับร้องได้ให้ล้านนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ

คุณผู้ชมอาจจะเห็นแต่ด้านหน้า พวกเราเห็นด้านหลังด้วย โอ้ย
แล้วบัดนี้ฟ้าห้องโป้ง
ภรรยาที่ว่าเด็กนี่อายุเท่าไหร่

เอ้ยทางนี้อะไรเร็วเขาจะดูตัว
ร้านแตกกองเชียร์ฝั่งละแสน เพื่อน สัจจะ

หมื่น ส่วนตัวเราราช
คัดหอกกระเทิน คุณไฟ ร้อง